คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
หลังโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอบรบือนะคะ
คือจะมีป้อมตำรวจอยู่ใกล้กับโรงเรียน
แล้วตำรวจเนี่ยได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
แต่จริงแล้วเป็นเสียงเด็กเขาเล่นประทัดกันในโรงเรียน
ตำรวจก็ไปตรวจสอบแต่ถือปืนไปตรวจสอบด้วย
ปรากฏว่าปืนลั่นใส่ขาเด็กนักเรียน

รวมถึงน้องเอนามสมมุติอายุ สิบสี่
เพื่อนของน้องบีนามสมมุติที่บาดเจ็บ
พานักข่าวดูพื้นที่ค่ะ
สาราไม้หลังโรงเรียนยังมีคราบเลือดมีรอยไม้ที่แตกหักจากคมกระสุนนะคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะมีคราบเลือดแบบนี้ ครับ
คือน้องเอเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานน้องเอน้องบีและเพื่อนอีกสี่คน
เอาประทัดไปโยนเล่นกันภายในโรงเรียน อยู่ใกล้กับป้อมตำรวจเนี่ยเนี่ย
กระสุนมันเข้าเห็นไหมคะเนี่ยประทัดไปโยนเล่นค่ะ
แล้วเสียงมันดังคล้ายเสียงปืนตำรวจอยู่ที่อยู่ที่ป้อมใกล้ใกล้
เข้ามาตรวจค้นน้องบีคือน้องบีนั่งอยู่ที่สาราคนเดียว
แต่ตำรวจเหมือนกับมีปืนถือเอาไว้ด้วยอะค่ะ
ระหว่างตรวจค้นไม่รู้ยังไงตัวน้องเอบอกยืนอยู่หน้าสารา
ไปอีกทีได้ยินเสียงดังปั้ง น้องบีถูกยิงเขาที่ขา
กระสุนทะลุจากต้นขาด้านขวาทะลุไปด้านหลัง
ตำรวจก็เรียกรถพยาบาลมารับน้องบีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบรบือค่ะ
โรงเรียน เพิ่นก็ถือปืนขึ้นแล้วแล้วก็แล่นมาใส่พวกผม พวกผมเลยหยุดแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยล็อกหมู่ผมก่อน แล้วก็ถอดกระเป๋าหมู่ผมออกมา แต่ว่าหมู่ผมบ่ได้ขัด
บอกว่าเจ้าหน้าที่นี่ยังไงเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ย
แทนที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกมาดูแลเรื่องของความปลอดภัย
แต่กลายเป็นสร้างปัญหา
ตำรวจไม่หรอกครับเนี่ยเกี่ยวกันนั่นมันต้องเกี่ยวกับยาเสพติดล่ะหรือว่า อ่าเสียอารมณ์มาทำอื่นที่นะมาลงกับเด็กนี่นะครับผมว่าบ่
ทีมข่าวของเราก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณพ่อของน้องบีนามสมมุติที่บาดเจ็บนะคะ
คือตอนนี้พ่อบอกว่ายังไม่ได้คิดว่าจะดำเนินการอะไรยังไงหรอก

แล้วก็ไปดูอาการของลูกชาย
ให้ลูกชายรักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วค่อยว่ากัน

เขาก็ติดต่อมาเขาก็มาดูแลอย่างดีนะเขารับผิดชอบทุกอย่าง